เรื่องของการเข้าวัดหรือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ส่วนใหญ่ใครต่อใครก็ต้องพาคนที่เรารักหรือว่าครอบครัวไป
ถูกไหม พาใครไป ใช่แล้ว พาลูกและสามี คุณพาใครไป ไม่ทันจะ
พาคนที่เรารักไป ครอบครัวของเรา คนใกล้ชิดเราเราก็ต้องพาไปกราบไหว้ ทำบุญ ใครใครอ๋อใคร ใคร
จะเข้าข่าวแล้วเรื่องของเรื่องคนคนนี้ไม่ธรรมดาพาเจ้าตัวนี้ไปทำบุญครับ

พางูมาไหว้งู
ไปทำบุญดิฉันเคยพาสุนัขตัวน้อยไป หมาแมวมีคนเคยพาไป
งงอะดิอ้าว คุณผู้ชม นี่คืองูที่เขาเลี้ยงนะ บอกเอาไว้ก่อน เฮ้ยคล้องคอเลยอะ ค่ะ
คุณผู้ชมครับสาวคนนี้พางูที่เธอเลี้ยงเนี่ยมากราบไหว้ขอโชคขอลาบจากเจ้าแม่งูจงอาง
ที่สารเจ้าแม่งูจงอางพระรามสองกรุงเทพมหานคร
ใครเคยไปวัดนี้บ้าง ไม่เคย เคยผ่านอะ ยังค่ะ
แต่เชื่อว่าน่าจะเคยได้ยินชื่อวัดแห่งนี้เขาโด่งดังอยู่นะ
คือที่ทราบกันเลยนะครับหลายคนเนี่ยรู้ก็คือที่ศาลแห่งเนี้ย
หากใครได้มาขอโชคขอลาบแล้วบังเอิญไปเห็นงูที่บริเวณศาล
เชื่อว่าจะได้โชคได้ลาบแล้วแถวนั้นมีงูจริง แล้วบอกเลยนะว่า ค่ะ
ไม่ได้มีตัวเดียว ใช่ งูเยอะ เขาว่าตรงนั้นงูเยอะนี่
ดงงู เออแล้วสาวคนนี้เธอก็พางูที่เธอเลี้ยงน่ะ
ไปที่นี่ ไม่กลัวไปเจอเพื่อนงูตัวอื่นเหรอ มาที่นี่ ไม่รู้เหมือนกัน
หลักของสาวคนนี้ก็คือพางูที่เลี้ยงเอาไว้มาฝากเนื้อฝากตัว
เป็นงูบริวารของเจ้าแม่ เป็นความเชื่อแบบนั้น อ๋อเจ้าแม่จงอาง
เอางี้ละกันให้ดูเป็นความแปลกนะคุณผู้ชมนะ
แล้วก็บอกตรงก็ไม่ได้แนะนำด้วยเพราะว่าถ้าคุณไม่ได้มีความรู้
ไม่ได้มีความรักความชอบในสัตว์ชนิดนี้จริงอย่าไปเลี้ยงเลย
แล้วก็ถ้าเกิดคุณพางูไปคนตรงนั้นจะแตกตื่นนะ
ถูกต้อง แต่ อย่างนี้ ก็ฝาก เตือนเนาะ ค่ะ น่ากลัวน่ากลัวอยู่